คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีภาพเหตุการณ์
อาชีวะสองสถาบันยกพวกตะลุมบอลตีกันเป็นร้อยคน

แล้วตำรวจก็อยู่ในวงนั้นแต่ว่าตำรวจน้อยกว่าห้ามไม่ได้

แล้วก็รู้แล้วว่าสถาบันไหน
สุดท้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบานต้องเรียกผู้บริหารของสองสถาบัน
เคลียร์แล้วก็มาหาทางจบปัญหานี้
ฆาตโทษเลยถ้ารู้ว่ารุ่นพี่ชวนรุ่นน้องไปตีนะ

เพราะว่านักศึกษาทั้งสองกลุ่ม
เอ่ยชื่อได้แล้วเพราะว่าเขามีการเรียกเข้าไปพบแล้ว
ก็คือเป็นเทคโนโลยีปฐุมวันกับอุเทรนถวาย
เปิดศึกยกพวกไปรุมตีกัน
ดุเดือดไล่ติไล่เตะไล่กระทืบกันแบบไม่ยั้งเลย
มีคนโดนรุมลงไปกองกับพื้นนี่นี่
ตำรวจไปก็ อะไรไม่ได้นะเพราะจำนวนน้อย โอ้ลาก
ใช่ฮะตำรวจไปสองสามนายแล้วเนี่ยโดนลากขาโดนกระทืบสลบเลย ค่ะ
เป็นเหตุการณ์หน้าอาคารนิมิตบุตรเป็นสนามฟุตซอลสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ
นี่ตำรวจเห็นไหมนี่นี่คือจะเอายังไงไหวตำรวจแค่สองนายไม่ไหว
คือตำรวจก็พยายามแล้วล่ะครับแต่ไม่สำเร็จ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอารมณ์แบบกำลังร้อนเลย
นี่อันนี้ก็โดนกระทืบไปยำไปเละเทะเลยนะครับ
กลุ่มนักศึกษาก็ตะโกนด่าทอท้าทายกันก่อนสุดท้าย
ลุมบอลกันจนมีคนเจ็บไปกองกับพื้น
ตำรวจเข้าไปประคองคนเจ็บออกมา
แต่จังหวะประคองเนี่ยกลับถูกอีกฝ่ายนึงกระชากตัวไปกระทืบต่อ
ก็ทำให้มีนักศึกษาของอุเทรนถวายบาดเจ็บไปสองคน
เหตุการณ์นี้ยึดอาวุธก็คือได้มีดเพียงหนึ่งเล่มเท่านั้น
นี่นอนสลบอยู่กลางสนามฟุตซอลเลยนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปครับไปเจอคนเจ็บที่โดนลูกหลงด้วย
จมูกแตกด้วยเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์
ส่งของให้กับลูกค้าเสร็จขี่รถผ่านจุดนี้พอดี
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสองฝ่ายนั้นเลยนะ นะฮะ
กำลังจะขี่รถผ่านเห็นคนมุงกันคิดว่าเอ้ย
มีการถ่ายหนังหรือเปล่าเพราะภาพที่เห็นมันเหมือนเป็นการถ่ายหนัง
คล้ายโฟลคิงอะครับ เอาก็เลยจอดรถดู อ่า ค่ะ
ดูแป๊บเดียวนักศึกษาสี่คนเดินมาอ้อมหลังกระชากโทรศัพท์มือถือ
ปลาลงพื้นแล้วก็รุมทำร้ายเขาเลย โอ้อันตรายมากจริงๆ
ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เรียนทั้งสองสถาบันนั้นเลย ค่ะ
แต่โดนลูกหลงครับนะฮะล่าสุดก็เลยต้องแจ้งความนะฮะ
แล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจแล้วฟังเสียงผู้เสียหายครับ
จอดรถดูเหตุการณ์ ก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ
พี่ก็เลยมีกลุ่มนักศึกษาประมาณสี่คนครับอ้อมหลังผมมาครับ
ก็เลยเข้ามาต่อยบนใบหน้าผมแล้วก็เตะที่หน้าผมครับ
แล้วก็ กระชากมือถือผมไปครับที่กดไลน์แมนนะครับ
ปลาลงไปกับพื้นแล้วก็แตกครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เตะไปกลางถนนครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็โดนโดนโดนอีกครับโดนเขา
เรารู้จักเขาไหมครับ ยังงงอยู่เลยครับว่ามาต่อยผมอะไร
แล้วผมก็ร้องขอชีวิตเขาแบบว่าพอได้แล้วครับพี่
เพราะว่าเราระบมไปหมดแล้วครับใบหน้าเราเพราะ
รองเท้าที่เขาใช้เตะเรางัดเราขึ้นมาครับ มันมันแข็งอะครับพี่มัน
มันมันเป็นเหล็กหรือมันเป็นไม้กระดานอะไรสักอย่างครับ
ดูจมูกต้องด่างไปเลย นะฮะเพราะว่าโดนต่อยเข้าไป อืม
ส่วนที่สนปฐุมวันวันนี้ครับทางด้านของ
ขออภัยอันนี้เป็นพี่วินก่อนฟังพี่วินก่อนแล้วกัน
พี่วินรถจักรยานยนต์ที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าตอนแรกเขาเห็นแล้วนะ
เห็นว่าตอนเขาตีกันพอเสร็จปุ๊บเขาแยกย้ายกันไปใช่ไหม
แต่พอแยกย้ายปุ๊บเนี่ยโอ้โหทำไมทิ้งเพื่อนไว้เลย
ไม่มีใครช่วยคนเจ็บเลยทิ้งไว้แบบนั้นจนตำรวจเข้าไปช่วยครับ

องชะโงกหน้าเขาไปดูเฉยว่าเออ
มีคนเจ็บแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของสถาบันไหนที่เจ็บ
เห็นเป็นตำรวจกับรถพยาบาลจอดเต็มอยู่

มองเข้าไปก็รู้สึกว่าเขาก็ยังขยับตัวได้อยู่นะ
เพราะเรามีอะไรอยู่แต่ว่าหนักหรือไม่หนัก
ก็ไม่รู้ครับทีนี้ว่าอาการหนักขนาดไหน

เพราะว่าผมกลับไปกลับมาจากส่งผู้โดยสารก็มา
รู้ได้ว่าเขามีเรื่องทะเลาะวิวาสกัน

ก็ไม่รู้ว่าทีนี้ใครผิดใครถูกมายังไงอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่รู้แบบนี้เรียกว่ารักเพื่อนหรือเปล่านะครับ

พอตอนมาตีมาด้วยกันแต่พอเพื่อนเจ็บแล้วทิ้งไว้แบบนั้นเลย

หลังจากมีการประชุมร่วมกันกับผู้บริหารของสองสถาบันนี้
บอกว่าทั้งสองสถาบันเนี่ยเดี๋ยวจะมีการส่งรายชื่อทั้งสิทธิ์ปัจจุบันและสิทธิ์เก่า
หรือว่าสิทธิ์ที่พ้นสภาพไปแล้วให้ตำรวจเอาไว้ก่อนนะ
เพื่อวางแนวทางการป้องกันเพราะเมื่อวานนี้ภาพที่เห็นเนี่ยน่าจะเกิดจากรุ่นพี่ที่พ้นสภาพไปแล้วเนี่ย
มาชวนรุ่นน้องที่เป็นศิษย์ปัจจุบันเนี่ย ไปก่อเหตุ นี่รุ่นพี่กลับมาชวนน้องไปก่อเหตุนะครับ อืม อ่า
ตำรวจก็ต้องระดมกำลังป้อมปรามก่อนตอนนี้เพื่อไม่ให้มีการล้างแค้นกันเกิดขึ้น
และต้องเร่งหาตัวกลุ่มคนผิดแต่มุ่งไปที่นักศึกษาที่พ้นสภาพไปแล้ว
เดี๋ยวกลับมาดูเหตุการณ์ก่อนแต่ยืนยันนะว่าตำรวจไม่สามารถทำงานได้ฝ่ายเดียว
ถ้าทั้งสองสถาบันไม่ช่วยกันต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน
และให้ความร่วมมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ฟังเสียงท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ปัญหานี้ก็รื้อรังมายาวนานนะคะ
แล้วสองสถาบันก็ตั้งอยู่ในจุดชุมชนด้วย
แต่เขาก็อยู่ใกล้กันเลย เออนะคะก็
คนที่อยู่แถวนั้นก็เป็นความหวั่นใจอย่างหนึ่ง นะคะเวลาที่มีปัญหากัน อืม ครับ